คุณผู้ชมครับวันนี้มาดูบรรยากาศการเริ่มเปิดให้บริการรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วง
เป็นการทดสอบแบบครบทุกสถานีวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
ก็มีทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี

และบอกว่าการที่จะเปิดอย่างเต็มรูปแบบนั้นน่าจะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนนทบุรี
รวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัดได้ด้วยครับ
ในวันนี้ข้าราชการจังหวัดนนทบุรีร่วมทดลองโดยสารรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงบางใหญ่เตาปูนนะครับ
ก่อนจะเปิดให้บริการจริงวันที่ หก สิงหาคมนี้นะครับ
นายนิสิตจันสมวงผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีก็หลังไปใช้บริการก็บอกนะครับว่า
รถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงบางใหญ่ตาปูเนี่ย
เป็นสิ่งที่ประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง

และถือว่าเป็นโชคดีที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ

ทำให้จังหวัดนนทบุรีนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงของเมืองมากมายครับ

หรือว่าเป็นเมืองแห่งที่อยู่อาศัยคุณภาพดี

ถ้าตอนนี้ใครขับรถผ่านไปคอนโดผึดขึ้นมาหลายโครงการทีเดียวนะครับ
รถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการจราจร
โดยเฉพาะที่บริเวณแยกแครรายโอ้โหอันนี้ติดหนักมาก
แล้วก็แยกพงเพชรที่มีปริมาณรถหนาแน่นสะสมมากกว่า สองร้อยห้าสิบ กันต่อวันนะครับ
เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะขยายถนนรองรับจำนวนรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นได้
โดยประเมินว่ารถไฟฟ้าจะทำให้ประชาชนในพื้นที่ไซน้อย
บางใหญ่และบางบัวทองจะขับรถเข้ากรุงเทพมหานครน้อยลงครับ